เขาบอกว่าปกติพื้นที่ถนนตรงนี้นะ

รถเล็กเนี่ยคือไปอยู่แบบอยู่จะตกถนนอยู่แล้วอะ

ตรงกลางนั้นคุณผู้ชมคือเกาะกลางถนนที่ใหญ่มากจริง
กินพื้นที่ถนนกินไปเป็นเลนเลยค่ะ
ชาวบ้านเขาร้องมาว่าจุดตรงนี้คือสายสองศูนย์
มหาสารคามโกสุมพิสัยช่วงทางเข้าบ้านหนองกุงเต่า
ที่ตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองของมหาสารคาม
เดิมที่ถนนตรงนี้คุณผู้ชมจินตนาการ
เมื่อก่อนมันเป็นถนนสี่เลน
เลนก็คือเหมือนไปสองกลับสองแล้วก็ไม่มีเกาะกลาง

แขวงทางหลวงมหาสารคามเนี่ยเขาก็มีการจัดสรรงบ

จ้างเหมาเพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัยทางหลวง
อันนี้งบของปีหกห้าก็เลยทำ
ทำเกาะกลางแล้วพื้นถนนที่เดิมทีเนี่ยมันมี
ฝั่งหนึ่งสองเลนใช่ไหมพอมีเกาะกลางปั๊บ
ถนนฝั่งหนึ่งมันก็กลายเป็นเหลือเลนเดียว
คุณผู้ชมสังเกตจากเส้นตีเส้นขาวที่แบ่งเลน
มันหายไปแล้วชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะ
ชาวบ้านบ่อน้อยเขาบอกว่าอุ้ยเมื่อเดือนที่
แล้วพอเริ่มมีการก่อสร้างชาวบ้านก็เดือดร้อน
เลยคิดดูสินักข่าวเวลารถใหญ่วิ่งอะนะแล้ว
คนที่ขับรถเล็กเนี่ยต้องหลบไปวิ่งข้างทางอะ
ลงไหลทางแบบนั้นน่ะเพราะว่าถนนมันแคบ
ยิ่งกลางคืนเนี่ยอุ้ยอันตรายมากเลยเคยมีอุบัติเหตุ
เกิดขึ้นแล้วด้วยถึงขั้นเนี่ยรถชนพลิกคว่ำ
แต่ว่ารอบนั้นดีไม่มีใครตายนะ
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้แล้วเขาก็เลยร้องไป
ถึงหน่วยงานค่ะเอาฟังเสียงของชาวบ้านหน่อยนะคะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านเขาก็เลยตั้งคำถามไงว่า
มันถูกหลักการไหมถ้าสร้างเกาะกลางแล้วพื้น
ผิวถนนมันเหลือเลนเดียวแบบนี้เอามันจะเกิด

สำคัญชาวบ้านก็ถามว่ามันคุ้มไหมกับเงิน
ภาษีของเขาที่เขาต้องจ่ายไป นั่นน่ะสิแล้วถ้าเกิดคนไม่ชินทางขับ
ไปตอนกลางคืนจู่มันบีบเล่นอย่างนี้อันตรายนะ
ใช่ค่ะ อันตรายอันตรายลองดูแล้วกันนะครับ